เขาบอกว่าสั่งของมาทำไมไม่ได้ฮะ
ปรากฏว่าไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
มีชายหญิงคู่หนึ่งมาก่อเหตุขโมยพัสดุ
โดยที่ไม่รู้ว่าในพัสดุมันมีอะไร
เอาไปก่อนช่างดูเอ๊ะมันหนักเอาไป

และไปก่อเหตุหลายพื้นที่

ที่เขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แสดงพฤติกรรมของคนร้ายเป็นนุ่มสาว
ขับรถกระบะมาด้วยนะมีรถกระบะขับอะค่ะ

จากนั้นหญิงสาวเดินมาที่ชั้นวางพัสดุ

แล้วก็ค้นบริเวณที่มันเป็นชั้นนะคะ

แล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถขับรถกระบะออกไปค่ะ
พัสดุที่หญิงสาวหยิบไปทั้งหมด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ดึกด้วยนะ

พฤหัสบดีที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เจ้าของหอพักเขาได้รับการร้องเรียน

ของที่สั่งมาทำไมมันหายไป

สพภูพิงราชนิเวศ
ตำรวจชุดสืบสวนค่ะแกะรอย
จนไปเจอรถกระบะคันนี้สีขาว
ขับมาจอดที่หน้าหอพักแล้วเข้ามาขโมยของ
มุ่งหน้าไปทางถนนเชียงใหม่แม่โจ้ค่ะ
ไปเรื่อยไปเจอรถกระบะคันนี้จอดอยู่ที่หน้าหอพัก
แห่งหนึ่งที่ตำบลหนองหานอำเภอสันทราย
แล้วไปเจอชายหญิงในรถด้วย
ท่าทางมีพิรุธค่ะขอตรวจสอบในรถ
เจอพัสดุสี่ห่ออยู่ในกระเป๋าผ้าที่เบาะหลัง
ควบคุมตัวผู้ชายก่อนนะคะชื่อนายปริญญา
อายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนผู้หญิงชื่อนางสาวคำหอม
อายุยี่สิบสองปีไปสอบสวน

คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ โอ้โห
เรียนหนังสืออยู่นะ กันนะคะสองคนนี้ เขาเป็นแฟน
นางสาวคำหอมสารภาพว่าขโมยจริง
เห็นว่าหอพักมักจะนำพัสดุมาวางไว้ที่โต๊ะ
หรือที่ชั้นวางให้คนในหอพักมาเลือกหยิบไปเอง
ชวนแฟนนุ่มค่ะตระเวนขโมยพัสดุแบบนี้ตามหอพักต่าง
เลือกชิ้นที่ชั่งน้ำหนักดูแล้วมันน่าจะมีราคาแพงของอยู่ในนั้น
เอากลับบ้านไปแกะดูแล้วก็เอาไปโพสต์ขายต่อ
หาเงินใช้จ่ายเหตุผลมีอยู่แค่นี้หาเงินใช้จ่ายค่ะ
ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะหรือรับของโจรเตรียม

คือตามต่างจังหวัดบางทีคือเขาไว้เนื้อเชื่อใจกัน
มันไม่คิดหรอกว่าจะมีใครมาหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเอง
พี่ยามก็รับไว้แล้วก็วางไว้ในชั้นอะ
อืมก็รอเจ้าของตัวจริงมารับแต่ปรากฏว่ามีเจ้าของตัวปลอมมาเอาไปแทนนะคะ